โรงเรียนในเครือสาธิตถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับนะครับ
ถ้าสอบเข้าเรียนชั้นปหนึ่งได้จะได้เรียนยาวไปจนจบชั้นมัธยมหกเลยนะครับ
ก็เลยทำให้ผู้ปกครองนั้นต้องการให้ลูกเข้าเรียนนะครับ
ในการสอบเข้าเรียนชั้นป หนึ่ง ในเครือสาธิตนั้นก็ทำให้หลายคนเลือกส่งลูกไปกวดวิชา
แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่แสนแพงนะครับ
กว่าที่เด็กน้อยเหล่านี้จะสอบเข้าโรงเรียนชื่อดังต่างได้นั้นต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ

ก็มีไปลงที่ติวแล้วก็ตอนเย็นนะคะก็สอนเองทุกวัน

ทั่วไปเลยค่ะเช้าก็คือให้ดูภาพเหมือนภาพซ้อนภาพต่างต่างจากพวก
ซ้ำไปวนมาคือเหมือนเหมือนเน้นให้เขาให้เขารู้จักสังเกต
ให้เขารู้จักว่า แบบอะไรคือเหมือนเด็กอะค่ะให้รู้จักสังเกตมากขึ้น
ความรู้รอบตัวเด็กอะไรจริงสิ่งรอบตัวเขาหมดเลย
ปัตตาเวียเกิดคำคุณแม่ของน้องซินเซียวัยห้าขวบ
เล่าถึงการเตรียมตัวเพื่อสอบเข้าเรียนในระดับอนุบาล
และชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของโรงเรียนสาธิตแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเธอก็เล่าว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่ลูกสาวตัวน้อยจะสอบติด
เพราะตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาต้องติวเข้มอย่างหนักทุกวัน
ทั้งติวเองที่บ้านและพาไปโรงเรียนสอนพิเศษ
แม้ต้องแลกกับค่าใช้จ่ายหลักแสนเพื่อเตรียมตัวสอบให้น้องในหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ต้องยอม
เพื่อให้ลูกได้เรียนโรงเรียนที่ดี
เช่นเดียวกับพุทธิอาจหงชูเวศผู้ปกครองอีกหนึ่งท่าน
ที่ส่งลูกสาวตัวน้อยไปเรียนกวดวิชา เพื่อสอบเข้าชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งก็ยอมรับว่า
การส่งลูกไปติวนั้นสร้างความกดดันให้เด็กในช่วงแรก
เพราะทุกวันหลังเลิกเรียนแทนที่เด็กจะได้เล่นกลับต้องมานั่งฝึกทำข้อสอบแทน
คือพาน้องเขาลองไปทดสอบตามพวก สถาบันติวต่างครับ
แต่พอเขาไปลองติวอย่างนี้ครับไปไปลองสอบข้อสอบครับ
สิบข้อเขาทำได้อยู่ประมาณหกข้อเจ็ดข้อเองครับ
ซึ่งเรารู้มาว่ามันไม่เพียงพอสำหรับการจะมาสอบแข่งขันแน่ครับ
เราก็เลยมีการวางแผนใหม่เริ่มมองดูสถานที่ติว
ที่ว่าเราโอเคพอรับได้กับเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีครับ
สถาบันที่สอนติวให้เด็กก็มีหลายที่มากแล้วค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ
ถ้าจริงแล้วกดดันทั้งตัวน้องทั้งผู้ปกครองนะครับ
เพราะว่าอย่างเราก็มองย้อนไปถึงตัวเราวัยเด็กนะครับ
สมัยนั้นแบบอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ยังวิ่งเล่นอะไรเล่น
ยังอ่านอ่านหนังสือไม่ออกด้วยวัยของเขาเป็นวัยเด็กใช่ไหมครับเขาควรจะได้เล่นได้อะไรมากกว่านี้ครับ
กลับกลายเป็นว่าหลังเลิกเรียนนะครับเขาต้องโดนมาฝึกทำพวกข้อสอบเก่าอะไรเก่า แล้ว เขาแรกแรกเขาก็ไม่ไม่ให้ความร่วมมือครับ
แต่เราก็พยายามพูดน้มน้าวให้เขา
เขาเข้าใจว่าโรงเรียนที่เขาจะมาสอบเป็นโรงเรียนที่ดีการแข่งขันสูงอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเขาอยากเรียนที่ดีก็เขาก็ต้องยอมเหนื่อยนิดนึงอย่างนี้ครับ
แม้จะมีผู้ปกครองหลายท่านพยายามที่จะผลักดันให้ลูกหลานไปเรียนพิ
เพื่อให้สอบเข้าโรงเรียนดีโรงเรียนดังตามที่ใจผู้ปกครองปรารถนา
รวรรณธรรมรงรัฐกลับมองว่า
การกระทำดังกล่าวเป็นการสร้างความเครียด
และความกดดันมากเกินกว่าที่วัยเด็กจะรับได้
เด็กเล็กเนี่ยคือเขาควรที่จะได้ใช้ความเป็นเด็กของเขาให้เยอะมากที่สุด
แล้วก็ถ้าไปแบบเครียดกับเขามากตรงนั้น
ติ๊กว่าเขาเปิดรับอะไรไม่ได้เต็มที่

คือเด็กเขาจะได้ไม่ต้องเครียดขนาดนั้น
ผู้ปกครองจะได้ไม่ต้องแบบไปเจาะจงว่าเฮ้ย

ซึ่งบางทีไม่รู้ว่าความต้องการเป็นของผู้ปกครองเอง

ประเด็นเรื่องการส่งลูกน้อยในวัยเพียง ห้าถึงหก ขวบไปเรียนกวดวิชา
เพื่อให้ได้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในโรงเรียนชื่อดังนั้น
เมื่อมองไปแล้วก็อาจจะเหมือนเหรียญสองด้าน
ด้านหนึ่งคือการปูทางสู่การเรียนที่มีคุณภาพให้กับลูก
ส่วนอีกด้านคือการขโมยช่วงเวลาในวัยเด็กของลูกที่ต้องเล่น
ต้องรู้จักตัวเองและรู้จักความสนุกสนานไปหรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน